คุณผู้ชมฮะมีเหตุใหญ่เกิดขึ้นนะครับ
ยิงสนั่นเพื่อนบ้านจน เพื่อนบ้านดับไปสองศพคุณ ค่ะ
เรื่องของปมเกิดเหตุนะคุณโอ้โหไม่น่าเชื่อเลย
ว่าเป็นเพื่อนบ้านกันจะยิงกันขนาดนี้
ปมเกิดเหตุเพราะเปิดประตูเสียงดังรบกวน

จะเกิดขึ้นเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานี้เองนะครับ
เวลาสิบโมงครึ่งนะฮะตำรวจสนบางขุนนล
รับแจ้งเหตุมีผู้ถูกยิงเสียชีวิตนะฮะ
ภายในซอยจรรย์สนิทวงยี่สิบเจ็ด แยก สิบหก
แขวงบางขุนนลที่เขตบางกอกน้อยกรุงเทพนะครับ
มีการประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน

พบศพของนายจตุพรกุลอึ้งอายุห้าสิบเก้าปี
เสียชีวิตคุณผู้ชมอยู่บริเวณแท้งน้ำหน้าบ้าน
นะครับนี่จุดตรงนี้นะฮะคุณลุงเสียชีวิตตรงนี้

พบศพของคุณป้าสุกัญญาสวัสดิเวทินอายุหกสิบเจ็ดปี
หงายเสียชีวิต ตาไม่ปิดนะคุณ

แล้วคนข้างคุณคือคนในบ้าน
ที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็นั่งรถเข็นแบบนี้นะฮะ
ทั้งสองคนมีบาดแผลจากการถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดเก้ามม.
แล้วก็มีรอยกระสุนปลอกกระสุนและหัวกระสุน
ตกอยู่ภายในบ้านจำนวนถึงสิบเอ็ดนัดนะครับ
ตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุไว้ได้นะฮะ
ผู้ก่อเหตุก็คือนายนบรงชัยนพคุณวัฒนากุลอายุ สี่สิบห้า ปีนี่คนนี้
หลังยิงเสร็จนั่งรอมอบตัวกับตำรวจ
ปืนวางอยู่ข้างตัวกระสุนถูกยิงไปหมดแมกกาซีนเลย
และในตัวพบกระสุนที่ยังไม่บรรจุอีก ยี่สิบ นัดนะครับ
ทีนี้พยานซึ่งเป็นเพื่อนบ้านหรือคนในชุมชน
บอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงปืนสามชุดรวมแล้วหลายนัด
ก่อนที่คนก่อเหตุคือนายนรงชัย
จะเดินออกมาจากบ้านหลังดังกล่าว
แล้วก็ถูกตำรวจเข้าควบคุมตัวไว้ในเวลาต่อมานะครับ
ส่วนผู้ตายเป็นอดีตหมอที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะครับ
แล้วก็ลูกชายเป็นหมอด้วยเช่นกัน
ซึ่งครอบครัวผู้ตายจริงเป็นคนอัธยาศัยดีนะ
เพื่อนบ้านบอกทุกคนในหมู่บ้านรักใคร่ไม่เคยมีปัญหากับใคร
แล้วก็คุณลุงกับคุณป้าก็ค่อนข้างจะอายุเยอะแล้วนะครับ

อยู่ถัดจากบ้านผู้เสียชีวิตไปแค่สองหลังเท่านั้นเองนะครับ
เบื้องต้นตำรวจควบคุมตัวผู้ก่อเหตุ
ไปสอบสวนต่อที่สนบางขุนนนท์ครับ
ส่วนสาเหตุจากการสอบปากคำจากการตรวจสอบนะฮะ
คาดว่ามาจากปัญหาทะเลาะเบาะแว้ง
มีเรื่องขัดใจกันก่อนหน้านี้
เรื่องที่บ้านของผู้ตายปิดประตูเสียงดัง
หรืออาจจะมาจากสาเหตุอื่นที่สะสมมานานนะครับ
โดยผู้ก่อเหตุเตรียมจะขายบ้าน
เพื่อจะย้ายไปอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรี

ใช่ค่ะก็นี่แหละเดี๋ยวตำรวจเขาบอกว่า
พอได้ข้อมูลจากทั้งหมดแบบนี้แล้วเนี่ยนะ
ตำรวจก็จะต้องมีการสอบสวนก่อน
แล้วก็เดี๋ยวต้องมีการดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
คุณผู้ชมมันเหตุการณ์แบบนี้มันไม่น่าจะเกิดขึ้นนะคะ

เฮ้ยเนี่ยเหรอเพื่อนบ้านแทนที่จะเป็นรั้วที่ดี
คอยดูแลให้กันแต่กลับกลายเป็นว่า
มายิงจนเสียชีวิตแบบนี้
แล้วเหตุการณ์นี้มันเพิ่งเกิดขึ้นช่วงสายที่ผ่านมาด้วย
ใช่นะฮะอันนี้ก็ตำรวจจะต้องตรวจสอบหาสาเหตุนะฮะ
แล้วก็เค้นสอบปากคำกับผู้ก่อเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคุณนะ

เป็นเหตุสลดใจจริงนะฮะ แก้ไขรายละเอียดข่าวนี้นิดหนึ่งนะครับ ค่ะ
เพราะว่าเป็นข่าวใหญ่ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงสายที่ผ่านมานะครับ
เพราะว่าเป็นเหตุเพื่อนบ้านยิงกัน
จนมีคนเสียชีวิตสองศพนะครับ
คนเสียชีวิตเป็นอดีตหมอทั้งคู่เลยนะฮะ
ซึ่งศพที่พบก็คือนางสุกัญญาสวัสดิเวทินแล้วก็นายจตุพรกุลอึ้งนะครับ

แต่จริงแล้วทั้งสองคนเนี่ยเป็นพี่น้องกันนะครับ
เป็นพี่น้องกันเสียชีวิตอยู่ภายในบ้านทั้งคู่เลย
ส่วนผู้ที่พักอาศัยอยู่ในบ้านอีกคนหนึ่ง
ก็คือคุณแม่ที่นั่งรถเข็นอยู่นะครับ
แล้วก็คนก่อเหตุคือคนที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ยนะฮะ

เป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ห่างออกไปอีกสองหลังเนี่ยนะฮะ
ก็คือนายนรงชัยนพคุณวัฒนากุลนะครับ
ก็แก้ไขรายละเอียดตรงที่ว่าคนตายทั้งคู่เนี่ย
ไม่ใช่พ่อแม่นะแต่เป็นพี่น้องกันนะครับ
พี่สาวกับน้องชายเสียชีวิตคาบ้านเลยนะฮะ